สำหรับหญิงสาวที่กลับบ้านคนเดียวกลางค่ำกลางคืน

ในเฟซบุ๊กนี้เนี่ยนะคะเขาก็โพสต์บอกว่าให้ระวังตัว
ถ้าเกิดจะต้องเดินทางคนเดียวในเส้นทางเปลี่ยว
โดยเฉพาะช่วงกลางคืนเพราะว่าตัวคนโพสต์เองเนี่ย
โดนผู้ชายสองคนเป็นมิจฉาชีพขี่มอเตอร์ไซค์มามาประกบค่ะ
แล้วเอามีดเนี่ยดูสิกรีดตรงขาเธอเนี่ย

กรีดผ่านกางเกงยีนทะลุกางเกงเข้าไปเลยฮะ
ใช่เธอบอกว่าโอ้โหแผลเวอะเลยค่ะ
แต่ว่าโชคดีที่เธอยังมีสติแล้วก็สามารถขี่มอเตอร์ไซค์หนีได้ทัน
นี่ดูสิตอนที่ถอดกางเกงยีนมาให้ดูเนี่ย
ยังเป็นรอยมีดอยู่ที่ผิวแบบนี้นะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้พูดคุยกับผู้หญิงคนนี้

แล้วตอนที่เกิดเหตุประมาณตีสองของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนสายสามศูนย์
ก็ขับมาถึงช่วงที่มันเป็นทางโค้ง

แล้วสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมอเตอร์ไซคันนึงเนี่ย

แต่รถมอเตอร์ไซคันนั้นจู่ก็ขี่ตีคู่ขึ้นมา
แล้วเธอบอกว่าไม่นานเธอรู้สึกเจ็บที่ต้นขา
พอก้มมามองดูเอาเฮ้ยกางเกงยีนขาด
แล้วมอเตอร์ไซคันนั้นก็ขับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ
ตัวคนเจ็บตัวเธอผู้เสียหายเนี่ยนะ

บิดรถด้วยความเร็วเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
จนมาถึงสี่แยกไฟแดงที่หน้าสำนักงานชลประทานที่แปด
ทีนี้ไม่เห็นแล้วว่ามอเตอร์ไซคันนั้นขับตามไปทางไหนต่อ
เธอก็เลยคิดว่าคนร้ายอาจจะต้องการจี้ชิงทรัพย์เธอ
แต่ว่าปกติแล้วถ้าสมมุติเกิดว่าจะจี้ชิงทรัพย์เนี่ย
บางทีคนร้ายเขาจะถีบรถให้ล้มแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
แต่ว่าวันนั้นตัวเธอสะพายกระเป๋าเอาไว้ที่ด้านหน้า
คือเอาไว้บริเวณหน้าตักตอนขี่รถนะคะ
แล้วก็ใส่หูฟังฟังเพลงขณะขับรถด้วยนะ
ตัวเธอบอกว่าเธอไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
แต่พอหลังจากเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ตั้งสติค่ะ
พยายามขี่รถกลับบ้านจะบอกแฟน
เพื่อเตือนภัยผู้หญิงนะคะ คือยังไม่ได้แจ้งความ
ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะว่าหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแจ้งไปแล้วจะเจอ
ไหมจะได้อะไรไหมเพราะว่าหนูอ่านจากที่คอมเมนต์ที่ผ่านมาที่กลุ่มข่าวเอาไปโพสต์ไม่ใช่ว่าหนูโดนแค่คนเดียวหนูก็เห็นว่าโดนกันหลายคนแล้ว

คนรอบข้างบอกเยอะมากว่าเออระวังทางเปี่ยวนะ

คนนู้นคนนี้เขาไม่ดีนะอะไรอย่างนี้นะ

แต่ว่าหนูตัวหนูเป็นคนที่ลั้นเอง
ไม่ค่อยฟังใครเองคือลั่นเองไปเอง

ให้ระวังกันไว้อย่าไปคนเดียวจะดีที่สุด
คือขนาดไปกันสองคนหนูก็ยังว่ามันไม่น่าปลอดภัยเลยค่ะ

เวลาที่ต้องขับรถกลางค่ำกลางคืนนะเนาะคุณผู้ชม
ก็จะต้องระมัดระวังตัวเธอบอกด้วยนะว่าตอนนี้
ข้อมูลเท่าที่จำได้มิจฉาชีพที่มันมากันสองคนเนี่ย
คือเป็นผู้ชายตัวเล็กทั้งคู่เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์เธอจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
แล้วก็จะขี่ประกบช่วงที่มันเป็นทางโค้งเนี่ย

แล้วมันมองไฟส่องสว่างก็ไม่มีสองอะค่ะ
มันมองทัศนวิสัยเห็นไม่ค่อยจะชัดเจนเลย
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้รวมถึงเป็นที่เปลี่ยวด้วย

ต้องระมัดระวังเพราะตัวเธอเองตอนแรกเธอมั่นใจไง
ว่าเธอสามารถดูแลตัวเองได้เธอดื้อเองเธอก็ยอมรับนะครับ